ศรีสะเกดมีหนักกว่านี้อีกค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวนะครับ ยังไงฮะ
เป็นวัยรุ่นตีกันคือไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำ
และดันเป็นวัยรุ่นแบบสองสองถิ่นอะสุรินถิ่นหนึ่งศรีสะเกดเจ้าถิ่นอีกถิ่นหนึ่ง
แล้วไปทะเลาะกันตำรวจมาระงับเหตุ
ตำรวจจำนวนน้อยกว่าแจ้งทหารมาช่วยเป็นกำลังเสริม
สุดท้ายวัยรุ่นมีการขัดขืนตอนที่เจ้าหน้าที่จะขอค้นอาวุธ
มีคนนึงเครื่องระเบิดปิงปองลงพื้นสะเก็ดระเบิดโดนทหาร
ตายเลยนะคะนี่โดนข้อหาร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงานนะคะ

รถตำรวจก็อยู่ตรงนั้นแต่วัยรุ่นเหมือนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะคะ
มาลุมมาตุ้มตีกันนัวแบบคนอื่นได้แต่ยืนดู
อยู่ห่างห่างอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่งยี่สิบหกมีนาคมนะคะ
ตำรวจสพภูสิงห์เขาได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นยกพวกตีกันริมอ่างเก็บน้ำ
ห้วยติ๊กชูก็รีบลงพื้นที่ ตำรวจมาถึงที่ตำรวจก็สตันไปแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะว่า
มากันเยอะจริงๆเป็นสิบอะค่ะตะลุมบอลกันอยู่แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไประงับเหตุแล้วก็จับตัว
ทีนี้จังหวะที่เข้าไประงับเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุมาล้อมรถเจ้าหน้าที่
แล้วมีผู้ชายคนนึงเขาบอกรูปร่างท้วมหน่อย
คว่างระเบิดปิงปองใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
สิบเอกสินสมุทรสิวรคร ทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจที่สาม
ชุดปฏิบัติการยุทธการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวน ล้มลง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลภูสิงห์ค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจับตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด สิบสี่ คน
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เจ็ด คน อายุเกิน ยี่สิบ ปีอีก เจ็ด คน
ของกลางนะคะมีทั้งมีดสปาต้ามีเหล็กแหลมมีระเบิดปิงปองสามลูก
แล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนด้วย นี่ค่ะดูดูพกกันมา
มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำไม่ใช่เหรอคะ ทำไมอาวุธมันเยอะขนาดนี้คะ เฮ้ย เออ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาหนักนะคะคือร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ มีเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง
ซึ่งทุกคนปฏิเสธหมดเลย ล่าสุดเมื่อเช้าค่ะ ครับ
แม่ของหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะแล้วก็ญาติญาติเดินทางไปที่สภ.ภูสิงห์ติดต่อเรื่องคดีความ
แม่เล่าแบบนี้ค่ะ คือช่วงนี้เป็นช่วงพักหน้ายางค่ะพี่อุ๋ย
เพราะฉะนั้นเด็กที่ช่วยงานที่บ้านก็จะว่างใช่ไหม

ลูกชายก็เลยมาขอบอกแม่ผมขอออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่เขื่อนนะ

แม่ก็ให้ไปก็ไปนั่งดื่มสังสรรค์กันตามปกติ
จนมีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเข้ามาหาเรื่องแล้วตำรวจก็มาระงับเหตุ ทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับ ทีนี้ มันเป็นจังหวะแบบนี้ค่ะพอวัยรุ่นเนี่ย ขับออกไปตำรวจขับปิดท้ายตามหลังแล้วอยู่ๆ
ขับเข้ามาดักข้างหน้าก็เลยกลายเป็นว่า ทหารอยู่หน้าสุดกลุ่มวัยรุ่นอยู่ตรงกลาง
แล้วตำรวจอยู่ปิดท้ายเด็กก็กลับบ้านกันไม่ได้จะ
ยังไงแบบไหนดีแล้วเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้น
เธอบอกว่าอย่างนี้นะคะ ด้วยความกลัว อ่า
ลูกชายเธอนะด้วยความกลัว
ก็เลยพยายามที่จะคว่างระเบิดปิงปองที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
ทิ้ง ตั้งใจจะคว่างทิ้ง
แต่พอคว่างเสร็จปุ๊บมันก็ระเบิดไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคว่างไปทิศทางไหนที่ว่าคว่างทิ้งอะ
แต่พอระเบิดปุ๊บสิบเอกสินสมุทรก็ล้มลงเลย
แม่บอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นอะ
เชื่อว่าสาเหตุการตายของสิบเอกสินสมุทร
ไม่น่าจะเกิดจากระเบิดปิงปอง
เพราะอะไรศพไม่มีร่องรอยบาดแผล
แม่เลยบอกว่าอยากขอผลชนสูตร

เพื่อขอความเป็นธรรมให้ลูกชายพ้นโทษคดีฆ่าคนตายค่ะ

คือลูกก็พากันขึ้นจะกลับแล้ว
ตำรวจก็ตามหลังมาแล้วก็มีทหารมาดักข้างหน้า

ในเมื่อถึงที่จนมุมอะก็โดนตีโดนอะไร
เด็กถ้าโดนตีโดนเจ็บเขาก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมพี่

ใครจะโดนลูกชายหนูโดนกระทืบ

เป็นพวก กลุ่มวัยรุ่นด้วยกันหรือว่า

โดนตีทั้งตีทั้งกระทืบ

แล้วแม่ไม่ถามลูกชายบ้างเหรอว่า
อะไรระบงระเบิดอาวงอาวุธอะไรเยอะแยะไปหมดอะ

ลูกกลัวลูกกลัวลูกเลยปลาระเบิด

เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือคุณผู้ชมบอกเห็นภาพนี้แล้วไม่แน่ใจเลยว่า
ฝั่งไหนเจ้าหน้าที่ฝั่งไหนวัยรุ่นกันแน่

แต่แม่บอกโอ๊ยลูกกลัว

โดนอีกฝ่ายหาเรื่องโดนกระทืบโดนทำร้าย

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

คุยกับพ่อค้าที่เขาเปิดร้านขายอาหารเครื่องดื่มบริการอยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีวัยรุ่นสองแหล่ง

แหล่งแรกนี่มาจากอำเภอขุขันศรีสะเกดนี่แหละ

อีกแหล่งนึงมาจากอำเภอบัวเชษสุรินทร์

มาเที่ยวมาปะกันพอดี

ตำรวจที่รักษาความสงบเรียบร้อยอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำได้รับแจ้ง

วัยรุ่นจากอำเภอบัวเชษที่มาจากสุรินทร์

แล้วก็บอกให้วัยรุ่นกลุ่มนั้นออกจากพื้นที่ไป
ตำรวจไปห้ามปามเขาก็กลับบ้านไป
แล้วกลุ่มนี้ก็ละลานมั่วตัวไปหมด

มันมันมันพอเพื่อนมันมัน

ทำแบบว่ายืนสกัดหน้ารถตำรวจ เออ
อยู่หัวรถตำรวจไว้จนตำรวจบ่กล้าไปพุ่นแหล้วเนาะ อ่า
มันอุกอาจแฮง
ตำรวจที่ไประงับเหตุเขาก็ให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าตอนที่เข้าระงับเหตุวัยรุ่นก็ขัดขืน
และตำรวจเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นมีอาวุธด้วย

และทหารหน่วยเฉพาะกิจที่สามมาช่วยกันระงับเหตุ

ตำรวจก็ขับตามออกไปแล้วก็แจ้งให้ทหารสกัดข้างหน้าเพื่อตรวจค้นอาวุธไปเจอกันระหว่างทางไงคะ
ก็เลยกลายเป็นทหารอยู่หน้าวัยรุ่นอยู่กลางตำรวจปิดท้าย พอขอตรวจค้นตัวเท่านั้นแหละ ตำรวจบอกเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งถือระเบิดอยู่ แล้วก็มีการยื้อแย่งกัน

แล้วก็สิบเอกสินสมุทรก็ล้มลง
เจ้าหน้าที่ถึงได้แจ้งรถกู้ชีพโรงพยาบาลภูสิงห์มารับตัว

ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโนนชัยวนาราม
ในอำเภอเมืองค่ะที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพระฤหัสบดีนี้
พ่อกับแม่ของสิบเอกสินสมุทรบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งได้คุยโทรศัพท์กับลูกเอง
ลูกโทรมาบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะกลับบ้าน๒๗มีนาคมนะ
แม่บอกลูกกลับมาจริง
แต่มาแบบไร้วิญญาณนะคะ
คิดเลยว่าลูกจะกลับมาเป็นศพแบบนี้
ตอนนี้สงสารแต่หลานวัยสามขวบ
ลูกของลูกชายค่ะเอาแต่รอพ่ออยู่ที่บ้าน
คืออีกฝั่งหนึ่งคุณก็ยังมีสิทธิ์มา
คุณยังมีโอกาสในการมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม

อีกฝั่งนึงเนี่ยลูกชายเขาเนี่ยคุณพ่อเขาเสียชีวิต

ลูกคุณพกระเบิดไปเที่ยวเนี่ยอืม
บอกตกใจเจอเจ้าหน้าที่ก็เลยโยนทิ้ง
คุณไม่รู้จริงหรอว่าระเบิดเนี่ยเวลาโยนแล้วมันจะระเบิด